สุขสรรค์วันเกิดนะจ๊ะน้องโนล่านะคะ
ลูกสาวตัวน้อยวัยสองขวบของคุณแม่เจนนี่กับคุณพ่อมิกกี้นั่นเองนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้เพิ่งจะครบรอบอายุสองขวบกันไปนะคะ
ก็มีโมเมนต์น่ารักให้เราได้ดูกันด้วยนี่ค่ะคลิปนี้เลย
ดูเป็นยังไงลูกโป่งใหญ่กว่าตัวเปล่า บรรยากาศดีมาก

เป็นคลิปที่ทำให้เราได้เห็นความสดใสน่ารักของน้องโนล่า
ที่เพิ่งจะสองขวบเต็มเมื่อวานนี้
คือตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ก็เลยได้เห็นบรรยากาศน่ารักพร้อมกับน้องโนล่าแบบนี้
นี่นั่งถือลูกโป่งแบบนี้ก็เป็นการประกาศนะคะว่าปีนี้หนูอายุสองขวบแล้วนะพี่
นอกจากนี้ค่ะคุณแม่เจนี่และคุณพ่อมิกกี้ก็ได้พร้อมใจกันโพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อยพร้อมกับเขียนแคปชั่นอวยพรเอาไว้ด้วยนะคะ
อย่างคุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าสุขสรรค์วันเกิดลูกสาวของฉันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้คนเป็นแม่มีความสุขมากๆเลย อ่า ค่ะ
ส่วนคุณพ่อค่ะบอกว่าสองขวบแล้วขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมีความสามารถฉลาดอบอุ่นใจดีน่ารักเติบโตมาพร้อมปาฏิหาริย์รอบตัวพ่อกับแม่รักหนูมากๆ โอ้โห
แม่ทูลหัวอย่างคุณนานาเรบิน่าเอง
ก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดหลานสาวด้วย
เป็นการโพสต์คลิปประมวลภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องโนล่าตั้งแต่ตัวจิ๋วเลย
มีทั้งตอนเต้นตอนกินตอนเดินแบบ
เรียกได้ว่ารวมทุกโมเมนต์ทุกอิริยบทเลยก็ว่าได้นะ

คุณนานาบอกเอาไว้นะคะว่าตัดคลิปไปก็ยิ้มไป

ปีนี้พี่โนล่าโตขึ้นเยอะมาก
ทำการแสดงได้เยอะขึ้นมาก
ขอให้หนูมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
เป็นรอยยิ้มที่สดใสของทุกคนแบบนี้ตลอดไป
แม่นานารักหนูที่สุดเลย
อันนี้คือสิ่งที่คุณนานาโพสต์เอาไว้นะคะ น่ารัก มากเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะเนาะคุณนานากับคุณเจ นี่เนาะ แม่ทุนหัว ใช่นานากับเจนนี่อะเออ ใช่

รักดีนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ